รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะ

สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วาไรตี้ของเราคุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
เราเริ่มต้นเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เรื่องราวที่เกิดกับน้องแหวง

ไปเจอผีหลอกหรือไปลบหลู่อะไรมาอีกแล้วล่ะน้องแว้ง
ไม่ใช่คือเรื่องราวของผมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มันก็แปลกนะ
คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องราวของของสัมภเวสีที่เข้ามาในบ้านนะฮะ
เพราะว่าพ่อบ้านที่บ้านเนี่ยนอนหลับ แล้วก็ฝันไปว่ามีเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะฮะมาบอกว่าไม่มีของเส้นมาให้เลย

คือหิวต้องหาของของเส้นให้เขาบ้างเขาอุตส่าห์เฝ้าบ้านให้
พอหลังจากนั้นเนี่ยพ่อบ้านเนี่ยในฝันนะฮะเห็นว่ามีคนยืนอยู่ด้านนอกบ้านเนี่ยเป็นสิบคนเลย เยอะมากเลยคิดว่าน่าจะเป็นสัมภเวสี
หลังจากนั้นพอตื่นขึ้นมาก็เข้าไปเล่าให้ภรรยาเขาฟังภรรยาก็เลยไปหาไก่มาตัวหนึ่งตอนเช้าเนี่ยก็มาไหว้อยู่ในบ้าน
พอไหว้ในบ้านเสร็จก็บอกว่าเนี่ยเจ้าที่ทางเนี่ยเอาเครื่องเซ่นมาไหว้แล้วนะนู่นนี่นั่นก็ยังไงก็ขอเชิญคนที่เข้ามายืนคอยนะเข้ามากินด้วยนะ
มันก็เหมือนกับเป็นการไปเชิญ เชิญสัมภเวสีเข้ามาในบ้านเสร็จปุ๊บผมก็กลับมาจากต่างประเทศปรากฏว่าลูกสาวไอ ไปเชิญเขาเข้ามาปาร์ตี้
ไอโดยที่แบบอยู่ดีไม่ทราบสาเหตุอะไอไอไอไอไอไอแบบไอเยอะมากก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งเขามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังผมก็ตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยโทรไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์แบบนี้คนที่บ้านฝันแบบนี้แล้วก็ไปเชิญสัมภเวสีเข้ามาในบ้านแบบนี้
เขาก็บอกว่ามาทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนั้นเหมือนกับเป็นการไปเชิญสัมภเวสีเข้ามาในบ้านแล้วผมถามคุณหนุ่มคำเดียวนะตอนนี้ลูกสาวคุณหนุ่มป่วยอยู่หรือเปล่า
คือมันตรงเลยผมก็บอกใช่ครับป่วยผมไม่ได้บอกเขานะว่าลูกสาวป่วย แต่เขาทายไปแล้วลูกสาวคุณป่วยใช่ไหมเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเข้ามาทำพิธีให้เพื่อที่จะเชิญพวกสัมภเวสีพวกนี้ออกไป
คุณก็เลยคิดว่าเพราะว่าผีมาแกล้งลูกคุณ
ผมไม่รู้แต่เขาบอกว่าเหมือนกับถ้ามีสัมภเวสีเข้ามาในบ้านเนี่ยมันจะทำให้คนในบ้านเนี่ยป่วยเริ่มจากคนที่พลัง พลัง น้อยสุด ผมก็เลยรู้สึกว่า สัมภเวสีเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีเขาก็มาขอส่วนบุญเหมือนกันนะ เอออยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติกับเขายังไง น้อยสุด อืม อืม
เขาถึงบอกว่าเวลาไหว้เจ้าศาสตร์จีนหรือตรุษจีนที่มีการไหว้ตอนตอนเย็นๆเขาถึงมีการจุดประทัดให้เชิญออกด้วยไง

สัมภเวสีเนี่ยต้องไหว้ข้างนอกตรงทางสามแพร่งหรือว่าบริเวณถนนไหว้หน้าบ้านยังไม่มาไหว้เลย

อ๋อเหรอ ไม่รู้อะก็แล้ว ใช่ก็ต้องให้เยื้องออกไปหน่อยนึง

คนเชื่อกันนั่นคือเรื่องราวของคุณกัญชัยครับซึ่งไม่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

ครับวันนี้เนี่ยนะเขาสองคนนะครับไม่ได้มามูเรื่องกุมารทองอย่างเดียวแต่ว่า

มาเล่าเรื่องประสบการณ์นะครับเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มีผีสาว

ว่าจริงอย่างนี้ก็ถือเป็นสัมภเวสีเหมือนกันตามขอร้องให้เขาช่วย

ปล่อยวิญญาณของเธอนะครับจากผีใหญ่หรือผีเจ้าป่านะซึ่งกัก

ขังนวงเหนียววิญญาณของเธอไว้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เมื่อทั้งคู่เดินทางไปทัวร์

ผัสกับเปรตกับวิญญาณที่อยู่ตามข้างถนนที่มาขอ
ส่วนบุญเวลาคนมาทำบุญได้ด้วย ก็ไม่รู้ล่ะคุณ เอ๊ะเขาจะเป็นจิวจิตสัมผัสเหรอ
จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่เดี๋ยวเราต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยฮะ
ขอต้อนรับคุณแจ็คคุณจิวกุมารทองฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแจ็คกับคุณจิวนะฮะสวัสดีอีกรอบครับ
มาอีกครั้งหนึ่งแล้ว สอง สองแล้ว นะฮะ นี่รอบที่ รอบที่สองแล้วมา ตั้งแต่
เราเปิดรายการกันใหม่ ครับผมธรรมดาวันเราต้องมาคุยเรื่องของกุมารทอง
แต่วันนี้ไม่ใช่วันนี้อย่างที่เกิดเอาไว้แล้วจะคุยถึงเรื่องราวนะฮะ
ของการที่คุณสองคนไปทำบุญแล้วก็บังเอิญว่าไปเจอเรื่องราวของวิญ
ญาณตนหนึ่งมาขอให้คุณช่วยปลด ปลดปล่อยจากผีใหญ่
ที่คุมเขาอยู่อีกที คือเป็นเป็นโครงการที่เราทำกันเองสองคน
นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญก็เป็นการตะเวนนะครับบริ
จากทำบุญกับวัดต่างจังหวัดวัดกันดาล
ต่างๆที่ที่ไม่ได้วัดเจริญแล้วหรือไม่ได้วัดอยู่ในเมือง แล้วก็โรง
เรียนที่ขาดแคลน อ่าเป็นโรงเล็กๆนะฮะเราจะเข้าไปตะเวนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปกันแค่สองคน ไปสอง คนครับก็ไปเช่ารถเล็กมินิคาร์นะครับ ใช่ครับ อืม

แคบๆหรือว่าอะไรเราจะได้กลับรถออกมาได้เพราะเคยเอากระบะเข้าไปแล้วหรือเอารถใหญ่เข้า
แล้วมันกลับกลับไม่ได้ต้องถอยหลังออกมาอย่างเดียว คืออันนี้เป็นทางที่คุณเลือกที่

จุดประสงค์ก่อนทำไมต้องเลือกที่ไปทำบุญในถิ่นธุรกันดารจุดประสงค์พวกคุณ

จากแฟนคลับกุมารทองแจ็คจิลกุมารทองเนี่ยสอง เราทำบุญกับวัดที่เจริญ
แล้วเนี่ยในเมืองเนี่ย เขาเหลือคุณถามถามว่าสังฆทาน ครับ
แต่ละวัดที่อยู่ในในความเจริญแล้วเนี่ยเหลือทิ้งแต่วัดบางวัด
เนี่ย ไอ้ผงซักฟอกยังไม่มีไฟแช็กยังไม่มีเขายังใช้ ไม้ขีดไม่ขีด
อยู่เลย ที่การไปทำบุญครั้งนี้ของคุณเนี่ยตะเวนเนี่ยเพื่อที่จะอุทิศ

เวสีด้วย ครับผมมาถามในกรณีนี้ดีกว่านะฮะอย่างคุณไปทำ
อย่างเงี้ยนะฮะทัวร์บุญของคุณวันแรกเนี่ยเหมือนจะปกติไม่มี
อะไรครับจนกระทั่งนะฮะเมื่อคุณเดินทางเข้าไปสู่เส้นขุนยวม ขุนยวมครับ

ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกโค้งแต่ละโค้งแต่ละที่เราเลี้ยวเนี่ย มันเหมือนกับมี

รู้กันว่าแม่ห้องศรเนี่ยทางขึ้นเนี่ยโค้งค่อนข้างจะเยอะ ครับ ตอนแรกเราคิดว่าเรา
กันไปเองแต่เราบอกจิวรู้สึก มันแปลกๆนะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง มันแปลกๆพอ
ขับสักพักหนึ่งเนี่ยคือกรณีที่
มีวิ่งอยู่แล้ว ใช่ครับขับไปเนี่ยระหว่างทาง

เราก็ถามว่าจิลตาลายหรือเปล่าบอกว่า

หลอนหรือเปล่าบอกแจ็คลองดูสิอย่าดู

ษณะคนวิ่งคือตอนแรกตอนแรกก็วิ่งธรรมดา

แต่ข้างบนด้านไหล่ถนน

นาบข้างเลย คือวิ่งไม่ เนี่ยขนาบ
ก็ส่องไปที่ที่ อันนี้ค่ำแล้วตอนค่ำแล้ว

ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย

วิ่งวิ่งของคุณอะ มอมแมม

ทั้งทั้งที่คุณเองก็อยู่กับพวกเครื่องล้าง

ต้องถามว่าแล้วทำไมเขาถึงมาสื่อเรา
ในเมื่อเรามีของป้องกันเยอะขนาดนี้
ทั้งวัวธนูทั้งกุมาร ทองทั้งทุกอย่าง

ทำไมของพวกนี้ทำไมถึงไม่ป้องกัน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

เรื่องว่าขอขอขอบุญ

สองคนสามารถสื่อได้หมดเหรอ?

ทั้งปั้นเหน่งทั้ง สั่งในที่

พอสื่อปุ๊บกำลังแผ่เมตตาอยู่นะฮะ
พอสื่อเขาเข้ามาในในในในจิต

เป็นคนอยู่ที่ตรงนั้น บอกชื่อ บอกชื่อเลยเหรอ

แต่ผมได้ยินเสียงบริเวณรอบรถ

คือมันเหมือนคน ลากลากลากลากลากแล้วก็เดินตึ๊กตึ๊กมัน มันเดินรอบ

แล้วก็เหมือน เหมือนเสื้อเขาจะมาโดนตัวถังรถรอบข้าง อ่า คึดคึดคึดเงี้ย

เขาอยากเขาคิดถึงครอบครัวเขา

ที่วิ่งมาตลอดที่ให้พวกคุณเห็นเนี่ย

แล้วก็หนีจากผีใหญ่ ใช่ครับ

แล้วไปขอผีใหญ่ให้หน่อย ฮะ อืม

แล้วจิตจิตคำสาอยู่ที่ไหน

สัก เกือบยี่สิบกิโลแล้วฮะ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

คือเรียกง่ายหาของเส้นนั่นแหละ

ไม่ครับก็คือบอกว่าเขาบอกเจอกันตรงนี้

แต่ไม่ได้เจอสารแต่คุณก็คิดว่าตรงจุดตรงนี้แหละ

ผมก็เลยโอเควางทำพิธีจุดทูบขอ
ในการขอคือขอให้ปลดปล่อย วิญญาณของคำ

แล้วสัญญาว่าผมจะสัญญาว่าจะทำบุญสังฆทานห้าถัง
แล้วอย่างอื่นอีกที่ผมไม่ได้ไม่บอกในที่นี้

เหมือนผีใหญ่ตามเรามา ฮะคุณรู้สึกอย่างนั้น ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าผีใหญ่ตาม

ทำไมให้เขาถึงเข้ามาให้คำสาเนี่ยเข้ามา

เขาบอกว่าผู้หญิงชื่อคำสาเนี่ยน่าสงสารมาก
ขอใครก็ไม่มีใครให้บุญให้อะไรเลย
ของคุณ ของผมผมเองผมบอกว่าเนี่ยคืนนี้ช่วยปกป้องผมหน่อยนะ
ทั้งทั้งที่ผมมีทั้งวัวทั้งกุมารทองทั้งทุก

คือเอาเอาอยู่เขาไม่เข้ามาทำไม่ทำอะไรผม อ่า
แต่ว่ารู้ว่ามาแล้วไม่สบายใจรู้มาว่ามายืนยืนเลยหน้าห้อง

คือต้องการว่า มึง สัญญากับกู นะ กูเอาไว้
ก็คือเราก็อธิษฐานจิตว่าผลบุญที่เราทำมาเนี่ย
เราขอแผ่ให้กับสิ่งที่มายืนอยู่หน้าประตู
ที่ต้องการตกทุกข์ได้ยากต้องการเอาไป
พอเสียงจบพอเสียงเราพูดปุ๊บอธิษฐานจิตปุ๊บเรานั่งสมาธิ
มันดังเหมือนเหมือนปลาโลมา

ยาวมากมันยาวเหมือนเหมือนเปิดเทปแล้ว
คือเอาง่ายๆ ทั้งคืนไม่ ได้นอนเนี่ยทั้งคู่อะสูงมาก

แต่คุณก็ไม่ได้เห็นเขาว่าเออนี่คือผีใหญ่นะ

ก็ผมบอกแล้วผมไม่อยากไปยุ่งเรื่องของเขา

ในที่สุดรุ่งเช้า คุณก็ไปทำบุญ

พิธีกรรมไทยใหญ่การแต่งตัวต่างเนี่ย
ของคนเป็นคนพื้นเมืองจริงเป็นเดิมเลย

วันนั้นเป็นวันทำพิธีใหญ่พอดีวันพระงงมาก
จังหวะพอดีผมก็ทำพิธีกรรมตามของเขา

เราก็ตอบว่าเฮ้ยวันนี้บุญกุศล
ในการทำครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะมอบให้

คำสาคือเขาตายมาสองสามร้อยปีแล้ว
ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างแต่รู้เลยว่าว่าเขารูปร่าง
ลักษณะแบบแบบนั้นที่ผมเห็นวิ่ง

วิญญาณเขาไม่ได้ผุดไปเกิดประมาณสอง สองร้อยกว่าปีเนี่ยอะ

แล้วก็ จงทำดีไว้นะครับ

ผมก็เลยคิดว่าผมต้องทำดีต่อไป
ครับผมแต่ถึงยังไงเห็นบอกว่าเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่คุณเนี่ยได้ไปอธิษฐาน
แผ่ส่วนบุญสุขุศลในการทำบุญ
อ๋อทริปนั้นคือลงจากปาย